แต่ยังไม่เลิกนะคะเพราะว่าล่าสุดเข้าไปทริปสวีทหวานนะคะ
ทะเลเดือดกันอีกแล้ว ที่ภูเก็ตเออนี่แหละกระชับรักกระชับรัก
มีกระแสข่าวทำน้องรักเลิกห่างกันสักพักอะไรแนวนี้
มาเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับใบเตยนะฮะ
นี่แล้วก็ล่าสุดก็เลยได้รับการยืนยันจากปากของเจ้าตัว
ทั้งสองคนเลยทั้งใบเตยแล้วก็ดีเจแมนนะฮะ

เมื่อทั้งคู่จูงมือกันไปเติมความหวานที่ภูเก็ต
แม้ว่าทริปนี้จะไม่ได้ไปกันแบบสองต่อสองนะคะ
แล้วก็ภาพที่เห็นผ่านอินสตราแกรมก็ต้องบอกว่า
ก็ดูแล้วก็โมเมนต์มุ้งมิ้งดี
กระชับความสัมพันธ์เติมเต็มความหวาน
ให้กองเชียร์ได้ฟินกันอยู่ไม่น้อยเหมือนกันค่ะ แค่เพียงคนเดินดินไม่ได้ดิบดีอะไร มีแต่ใจ
ที่ทำให้หลายคนสงสัยว่าเลิกกันจริงหรือเปล่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้ใบเตยเขาผอมลงมาก

แน่แต่จริงแล้วเธอดูแลสุขภาพนะคะ

แฟนก็โล่งอกเป่าปากฟู้เลยนะคะ